ไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่จังหวัดระยองค่ะ
มีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักวิ่งข้ามเกาะกลางถนนนะคะ
แล้วก็ไปชนรถอีกสองคันพังยับเยิน
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นเป็นนาทีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
ข้ามเกาะกลางเข้าชนกับกระบะที่บรรทุกเง่าสับปะรดนะคะ

ใช่เง่าสับปะรดเขาบรรทุกมา
แล้วก็ไปชนกับรถเก่งมิซูบิชิอีกคันนึงที่วิ่งตามมาคันสีขาวเนี่ยค่ะ
รถสามคันนี้พังยับเยินเลย
ที่เห็นกระจายกระจายอยู่นั่นก็คือเง่าสับปะรดที่กระจายอยู่เกลื่อนถนนเลยค่ะ
นี่คือช่วงสองทุ่มครึ่งนะคะในกล้องวงจรปิดของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถนนสาย สามสอง
ช่วงแยกมาบเตยแยกพวงมาลัยอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
รถสามคันนี้เนี่ยนะคะคือสองคันเนี่ยไม่เป็นอะไร

แล้วคนขับคือนายสุรพงศ์ศรีชัยภูมิอายุห้าสิบปีติดอยู่ข้างใน
กู้ภัยเนี่ยต้องเอาเครื่องตัดทางนำร่างของคุณสุรพงศ์ออกมาแล้วพาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายคุณสุรชัยเสียชีวิตนะคะ
เนี่ยค่ะมาจากเหตุการณ์ที่กระบะเนี่ยเสียหลักนะข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็ไปชนกับเสาไฟ
หักโค้นแล้วก็ไปชนรถกระบะที่บรรทุกเง่าสับปะรดอย่างเต็มแรง
จนทำให้คุณสุรพงศ์ติดอยู่ข้างในถูกอัดติดอยู่นะคะ
แล้วรถมิซูบิชิอีกคันนึงขับตามรถบรรทุกมา
ก็ถูกชนจนหน้ารถพังยับเยินไปเหมือนกันนะคะ
คนเจ็บทั้งหมดกู้ภัยปลวกแดงนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
คุณสุรพงศ์ที่ขับรถบรรทุกเง่าสับปะรดเสียชีวิต
ตำรวจก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปค่ะ